คู่มวยที่ทุกคนสนใจแล้วก็รอคอยนะครับ
ภาคสองระหว่างตะวันฉายกับแสงมณีครับ

ศึกรวมพลคนสมุยเกียรติเพชรซุปเปอร์ไฟท์ครับ
ที่เวทีมวยชั่วคราวข้างโรงแรมวังใต้จังหวัดสุราชธานี

แพ้น็อกมายกที่สี่ประมาณนิดนึง
ต่อยน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ปอนด์นะครับ
ฝ่ายน้ำเงินเป็นแสงมณีเดินตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับ
เดินแล้วมีหมัดช่วยไฟล์นี้ต่อยลำตัว

ประสานแข้งกันเอาเตะซ้ายอีกทีนึง
สายเลยกันทั้งคู่นะครับแต่จังหวะของแสงมณีดีกว่า

จังหวะของแสงมณีเตะซ้ายคืนเหมือนกัน

แต่วันนี้ก็เด้งโชว์แล้วก็ รักษานะครับ

กลับมาเอาชนะคะแนนไปได้ครับ
อ่านี่เป็นคู่มวยที่ผ่านไปแล้วสำหรับภาคสองเนี่ยดูว่ามีภาคสามหรือเปล่านะครับแต่น้ำหนักเนี่ยโอ้โหดูแล้วลดหนักเยอะเหมือนกันนะครับทางตะวันฉาย